ก๊อฟพิชยะของเราเองนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทำเอาฮือฮาสนั่นพารากอนกันเลยทีเดียวเนี่ย
กับการปรากฏตัวของก๊อฟพิชยะนะคะ
สวมชุดไอ้แมงมุมที่ตัดเอง
นำทีมสไปเดอร์แมนกว่า๑๕๐ชีวิต
มาโชว์สเต็ปให้สาวได้กรี๊ดกราดกัน
พร้อมกับเปิดใจว่าอยากจะสารฝันไปเป็นสตันท์ที่ฮอลลีวูด

ไปฟังสไปดี้ก๊อฟเขาเมาส์กันเลยจ้า
ก็อาจจะมีใช้ชีวิตสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับอยากไปลองดูถ้าเราไม่ได้ลอง
จะทำอะไรอะต่อให้เราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นไงมันอาจจะไม่สำเร็จก็ได้มันอาจจะ

เป็นฝันนะครับฝันเราให้มันเป็นจริง
เป็นความฝันแต่ถ้าจะให้มันเป็นความจริงเนี่ย
ตัวเขาเองก็ต้องเริ่มที่จะลงมือทำ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวปีหน้ารอดูนะคะว่าหนุ่มก๊อฟพิชยะเนี่ยจะสามารถสารฝันให้กับตัวเองได้หรือไม่
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็เป็นกำลังใจให้กับความฝันในครั้งนี้ด้วยนะคะ ต่อ